กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศลิน
เสรีรวมไทย สมาชิกรัฐสภา
ผมใคร่ขอแสดงเหตุผลว่าผมไม่เห็นด้วย
กับยติแก้ไขรัฐธรรมนูญจากระบบ
ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้

เหมือนครั้งที่คสชยึดอำนาจ
ตามยติของสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ที่นำโดย ท่านภัยบูลนิติตะวัน
ท่านเป็นอดีตพรรค

ชื่อพักอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ
จำได้แต่ว่าท่านเป็นสอสอปฏิเสธสี่หมื่นห้าพันคะแนน
ผมนี่แปดหมื่นสองนะครับท่านประธาน
เห็นท่านแถลงต่อท่านประธานเมื่อเช้านี้ว่า
ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องสสปฏิเสธ
ก็ดีครับท่านประธานผมเห็นด้วย
ผมเนี่ยหนึ่งวิรัติจะเกือบเท่ากับสองไพบูลย์อยู่แล้วนะครับ
นี่เกือบจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
ราคาอะไรจะถูกขนาดนั้นนะครับ
มาวันนี้ ท่านบอกท่านจะไม่เอาระบบสัดส่วนสสพึงมีเนี่ย
ท่านมีเหตุผลอะไรมันไม่ดีตรงไหน

ตรงสี่หมื่นห้าได้เป็นสสเนี่ย

ถ้ามันไม่ดีท่านบอกท่านต้องการแก้ปัญหาสสปัดเศษ
ท่านต้องแก้ตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้
ไม่ใช่ไปแก้ทั้งระบบ ท่านจะเลิกทั้งระบบ

ชนชั้นใดร่างกฎหมาย ก็แน่ไซเพื่อชนชั้นนั้น

ก็ตรงที่ประชาชนก็ถามว่า
เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่เท่าไหร่ตรงนี้
ท่านควรจะต้องรีบเสนอแก้ให้ชัดเจน

ควรอยู่อันดับไหนยังไง

จะได้ตอบประชาชนเขาถูก

ประวิตร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่าน
ท่านประธาน
เขาไม่นั่งยืนมองตากันปริบปริบ
ประธานพูดถ้าผมไม่ พูดก็เดี๋ยวหาผมไม่ กำชับอะไรให้ถูกต้องตามนั่นนะครับ
กรุณาอย่าพูดถึงบุคคล มากนักนะครับ
เมื่อกี้นี้ที่ยอมก็เพราะว่า พูดถึงผู้ที่เสนอร่างนะครับ
อย่าพลาดพิงถึงท่านอื่นเลยนะครับครับ
ขอบพระคุณท่านประธานผมคิดว่าผมอยู่ในประเด็นนะครับ
ผมกำลังพูดเหตุผลเพราะอะไรนะครับ
ก็จะฝากท่านประธานไปเลยนะครับ
ว่าถ้ารู้อย่างนี้ก็ตั้งพรรคการเมืองเองดีกว่า
จะได้ต่อรองกันได้บ้างนะครับผมแนะนำเลยนะครับ
ท่านประธานครับผมเมื่อเช้านี้ท่านไพบูลย์ท่านแถลงต่อท่านประธานว่า
ที่จะแก้กระเพาะประชาชนให้ต้องการให้แก้เป็นบัตรสองใบ
พูดอย่างนี้ประชาชนจะเข้าใจผิดได้นะครับว่า
ระบบปัจจุบันเนี่ย มันแก้เป็นบัตรสองใบไม่ได้ซึ่งไม่จริง
ท่านสามารถแก้เป็นบัตรสองใบได้ในระบบปัจจุบัน

ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัญหาหลายมาตราที่จำเป็นต้องรีบแก้ไข
อย่างมาตราหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พลเอกประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านว่าสำคัญไหม
ต้องแก้ไหม ในขณะที่ยังเป็นหัวหน้าคอสชมีอำนาจล้นฟ้าเหนือรัฐธรรมนูญ
มีมาตราสี่สิบสี่กลุ่มกำลังทหารทั้งประเทศ
บังอาจ ละเมิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไม่ถวายสัตย์ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญท่าน
อย่างนี้สำคัญไหมทำไมไม่แก้ต้องรีบแก้ตรงนี้
หรือจะต้องให้ต่อไปมีคนไม่จงรักภักดีมาเลียนแบบทำตามหรืออย่างไร
ตรงนี้ท่านต้องแก้ ท่านประธานครับขณะนี้บ้านเมืองเกิดวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งโควิดเข้าขั้นวิกฤต
พวกท่านพรรคพลังประชารัฐท่านไม่รู้เหรอ
แทนที่เสนอยัตติเร่งด่วนช่วยเหลือประชาชน
ไม่ทราบจะรีบร้อนเร่งด่วนอะไรกันขณะนี้
เรื่องความเดือดร้อนประชาชนจะไม่สำคัญกว่าหรือครับ
นะปล่อยข่าวกันจะแก้เสร็จจะยุบสภาหาพวกท่านประธาน
ท่านประธานเชื่อไหม ถ้าเชื่อ
มันคือแป้งไม่มีใครเชื่อเป็นไปไม่ได้
ท่านประธานครับระบบการเลือกตั้งในโลกนี้
มีหลายระบบ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละประเทศ

ใช้ระบบสัดส่วนส
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ผลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณมหาศาลของชาติ

โดยมีวัตถุประสงค์หลัก คือ ครับ

มีสมาชิกประท้วงครับเชิญครับท่านครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราช

ออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายอยู่ในขณะนี้นะครับ
ท่านผู้อภิปรายกำลังละเมิด
ข้อบรรยัติข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้านะครับ
ขอให้ท่านประธานได้พิจารณาด้วยนะครับวินิจฉัยด้วยครับ

ท่านวิรัติครับก็เป็นอย่างเช่นเคยนะครับ
คือ การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็น
ประเด็นในขณะนี้ก็คือเรื่องของการร่างรัฐมนูญนะครับ
ท่านประธานผมเป็นฝ่ายค้านใจผมสนับสนุนเลยครับ
ผมกำลังอภิปรายว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างไร
ประธาน จะ ให้ผมพูดเพราะๆเหมือนท่านได้ผมไม่จำเป็นนะครับท่านท่านฟัง ผมก่อน
ผลเอกประยุทธ์มาที่นี่ก็ไม่ได้พูดเพราะนะครับ
กรุณาฟังผมก่อนนะครับขอร้องนะครับ
ท่านพยายามอย่าพูดถึงพาดพิงไปถึงคนอื่นโดยไม่จำเป็นเลยนะครับ นะครับ จะพูดถึงใคร
ให้พูดแต่เรื่องของ กฎหมายที่ ที่ไม่ ที่ที่ที่เสนอขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มีข้อบกพร่องหรือว่าท่านไม่เห็นด้วยยังไง

กราบถามกราบเรียนถามท่านประธานนะครับ ที่ว่าพูดถึงคนนอกไม่จำเป็นเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเป็นคนนอกหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ คือ
เป็นนายกรัฐมนตรีในนาม พรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ ไม่ใช่คนนอกนะครับท่านประธานครับท่านประธานกรุณา วินิจฉัยนะครับ
ก็บางครั้งก็ไปพูดถึงแป้งพูดเฮโรอีนอะไรเนี่ย คนก็พอทราบนะ
ท่านพูดถึงใครครับ อ๋อพูดถึงแป้งใช่ไหมท่านประธาน
ครับ ครับกราบพระคุณท่านประธานครับกราบพระคุณอย่างสูงฮะ
แล้วถ้าท่านจะพูดถึงท่านนายกหรือท่าน รองนายกหรือผู้รัฐมนตรีอะไรเนี่ย
ก็ต้องมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่ที่ ที่ชัดเจนนะครับ ครับ

ขอบคุณครับ ครับ ท่านประธานครับ ผลเอกประยุทธ์
โดยวัตถุประสงค์หลักคือสกัดกั้นพรรคเพื่อไทย
และขณะเดียวกันให้ตัวเองได้สืบทอดอำนาจต่อให้ได้
โดยมีการร่างทั้งหมดสองครั้ง
ครั้งแรกเป็นระบบสัดส่วนผสมแบบเยอรมัน
มีบัตรสองใบใบหนึ่งเลือกคนใบสองเลือกพัก
ท่านประธานแต่ในที่สุดก็ถูกคว่ำไปใน สนช.
เมื่อถูกความไปก็ร่างใหม่เสียงบประมาณก้อนใหญ่ไปอีกครั้ง
ร่างรัฐมนูลเจ้าปัญหา ก็ร่างให้มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเข้าไว้
ร่างให้มันกำกำกลมๆเข้าไว้จะได้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ
จากบัตรสองใบที่คว่ำไปเหลือบัตรใบเดียวเป็นระบบสัดส่วนผสมแบบเยอรมัน
ชนิดทุพพลภาพขาเป๋ไม่สมประกอบตามที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
สุดท้ายก็สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคอสชทุกประการ
ผลเอกประยุทธ์หัวหน้าคณะปฏิวัติได้เป็นนายกรัฐมนตรี
จากการเสนอชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
ผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองหัวหน้าคณะปฏิวัติ
ได้เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

ผลเอกประยุทธ์และบริวารสามารถสืบทอดอำนาจสำเร็จ
ก็เพราะระบบที่ท่านจะยกเลิกวันนี้เนี่ย

ในเมื่อประสบความสำเร็จแล้วจะมายกเลิกทำไมเพราะอะไร
ก็เพราะระบบนี้ออกแบบมาเพื่อคุมกำเนิดพักใหญ่
ถ้ามีสอสอเขตมากก็จะไม่ได้สอสอบัญชีรายชื่อ

อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยได้สสเขตมากก็ไม่มีบัญชีรายชื่อ
แม้แต่คนเดียวที่นั่งกันอยู่นี่สสเขตหมด
มาวันนี้พรรคพลังประชารัฐถ้านับไปถึงวันเลือกตั้ง
ก็จะเป็นรัฐบาลถึงสี่ปี
โครงการประชารัฐนิยมต่างโครงการแจกเงินต่าง
ของการกู้เงินมาแจกภาษีประชาชนทั้งนั้น

เลือกตั้งครั้งหน้าคาดหวังไว้ว่าจะได้สอสอเขต
สสมากที่สุดมากกว่าพรรคเพื่อไทยฝันหวานไปไกล
จะจัดรัฐบาลพักเดียว
เลขาพรรคคนใหม่มันคือแป้งจะจัดให้
ท่านวิรัติครับมีผู้ประท้วงครับ

ครับก็ผมนายกองตรีอายสิทธิ์ศรีสุวรรณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขตสามพรรคพลังประชารัฐครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายนะครับ
กำลังทำผิดข้อบังคับ ที่สี่สิบห้าครับ
ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายซ้ำซาก
แล้วก็เสียดสีบุคคลนะครับ
ขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยด้วยครับ ครับ
ผมวินิจฉัยนะครับ
คือท่านวิรัตท่านพูดเสียงดังแล้วก็นั่นนะครับ
มันก็เลยดูว่าท่านพูดเสียดสีอะไรมาก

แล้วก็อย่าพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นคือค่อนข้างจะซ้ำนะครับ
ดังนั้น ท่านท่านกลับมาสู่การ พิเคราะห์วิเคราะห์กฎหมายรัฐธรรมนูญดีกว่านะครับ

ผมคิดว่าบางครั้งท่านนายกมาก็ดังกว่าผมนะ
ผมก็เลยไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยท่านประธาน
เดี๋ยวไม่ไปถึงไหนท่านพูดกับผมผมให้ท่านพูดต่อครับเชิญครับ
ท่านประธานครับเพราะฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐ
จึงจะต้องเปลี่ยนระบบสัดส่วนพึงมี
นี่กลับไปใช้ระบบเดิมเมื่อตอนยึดอำนาจ
มิฉะนั้นเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าได้สสเขตมาก
ก็จะตกสภาพเหมือนพรรคเพื่อไทยในวันนี้
คือไม่มีสสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว
ถึงเวลานั้น พลเอกประวิทย์ก็จะสอบตก
ยิ่งไปกว่านั้น ปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่หนึ่ง
พลเอกประยุทธ์ ก็อย่าสอบตกด้วย
จึงจำเป็นต้องหนีจากระบบสัดส่วน
พึงมีนี่ออกไป ท่านประธาน หนีเนี่ยเป็นหนึ่งในสุดยอดกลยุทธ์
ท่านประธานเล่นหุ้นท่านจะรู้ ไม่หนีไม่ได้ เพราะเข้าทำนองที่ว่า
กงกรรมกงเกวียนดาบนั้นเคินสนอง ท่านประธานครับ
ให้กับพลเอกประยุทธ์และบริวาร ในการสืบทอดอำนาจผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
ที่วันนี้ท่านจะยกเลิกนี่แหละ ทั้งหมด
ใช้งบประมาณของชาตินับหมื่นหมื่นล้านบาท
ทั้งงบเปิดเผยงบกลางงบงบลับ
ใช้ทั้งความสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจของประชาชน
ท่านประธานรู้ไหมว่าผู้คนต้องอดอยากปากแห้ง
เพื่อให้ผลเอกประยุทธ์ได้ต่ออำนาจจากการเลือกตั้งในระบบสัดส่วน
สสเพิ่งมีเนี่ยที่ท่านจะยกเลิกในวันนี้

เพราะต้องการบีบพักเพื่อไทยไม่ให้ใหญ่
ท่านวิรัต ครับ ท่านวิรัตครับ ขอขออนุญาตท่านวิรัตครับถ้า ไม่ให้มีสสบัญชีรายชื่อ แต่มาวันนี้
ครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยขอขอให้ นะฮะ ให้อยู่ใน อยู่อยู่ใน ประเด็นนะครับผม กับกับ ท่านท่านประธาน กรุณากรุณาวินิจฉัยด้วยนะครับผมพูดถึงท่านประยุทธ์ท่านพลเอกประวิตรเนี่ย
ก็ไม่ใช่เนื้อหาที่ซ้ำกันจะบอกว่าผมเรียกชื่อซ้ำไม่ได้
มันก็ไม่ถูกนะครับท่านประธาน ท่านท่านท่านท่านจะต่อล้อต่อเถียงกับผมเลย
ท่านประธานครับผมผมขอให้ท่านวินิจฉัยนะครับไม่ได้ต่อรอง
ญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่ห้าครับ

ไม่มีวุฒิภาวะนะครับ

ท่านมีวุฒิภาวะหรือไง

ท่านก็มาโวยวายอย่างนี้ ครับครับ
ประธานครับ ให้มันอยู่ในเนื้อหาสาระ

แล้วครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับนะครับ

อย่าซ้ำซากนะครับ

ท่านพูดบ่อยแล้วก็ไปกระทบ

ท่านยังมีผมเข้าใจว่าท่านยังมีประเด็นอื่นอีกนะ
ท่านวิรัติ ครับ ลองเสนอดูนะครับ

แล้วไม่ต้องไปโต้เถียงกับท่านอื่นเลยนะครับ

ที่ที่ ผมก็จะจบแล้วท่านประธาน
ผมไม่พูดถึงพลเอกประวิทย์ประยุทธ์

ครับก็โทษประเด็นอื่นนะฮะเชิญครับ
ท่านประธานครับระบบเลือกตั้งเดิมเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์เป็นคนฉีกทิ้งเองเป็นคนเลิกใช้เอง

เพราะต้องการให้พักพลังประชารัฐเป็นใหญ่
ให้มีสสบัญชี รายชื่อ ประท้วงท่านประธาน ครับ ตามข้อ บังคับที่ ท่าน ท่านวิ

ไม่น่าเป็นสมาชิกรัฐสภานะครับไป

ครับ ต้องกราบเรียนท่านพล

หัวหน้าพรรคของท่านนะครับ ควบคุมสมา ขยายวงอีก
ชิกพรรคของท่านหน่อยนะครับ

ท่านหัวหน้าพรรค ท่านวิ
ศนุก็ได้ครับอย่าปล่อยออก
มาแบบนี้นะครับ

นะครับ แล้วข้อเจ็ด
ข้อบังคับที่เจ็ดด้วยครับ
เลขาครับ ขออนุญาตครับท่าน
ท่านต้องช่วยท่านประธานด้วยครับ ท่าน

นอกจากขอ ให้ท่านวิรัต
นะครับ อภิปรายอยู่

ไม่เสียดสีผู้อื่น แล้วก็
ใช้เสียงที่นุ่มนวลหน่อยขึ้น
สักหน่อยนะครับมันก็จะ

ตรงอย่างเงี้ยนะครับ ครับ

ไหน เสียเวลากับ

อ่านก็ไม่รู้นะครับ
มีส สทรงเกียรติอย่างนี้ได้ ยังไงเนี่ยเอกสารเข้า มาอ่านอย่างนี้ไม่ได้นะครับ

ผมกำลังอภิปราย นี่อภิปรายไม่
ไว้วางใจแล้วนะครับ หยุดทั้งสอง

ผมก็เคารพนับถือ ท่าน

ท่านนะครับ

ท่านต้องเด็ดขาดสิครับ ปล่อยให้ก้าวร้าวเสียดสี ครับ

ถึงบุคคลอื่นก้าวร้าวหัวหน้าพรรคคนอื่น
ท่านอื่นของพรรคอื่นเขา มันไม่ได้ครับ ครับ
นั่งนะครับนะครับ ผมวินิจ
ฉัยนะครับ การอภิปราย
ของท่านเนี่ยนะครับ
ซ้ำซ้อนเสียดสีนะครับ
ดังนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่

ท่านว่าถึงระบบ การเลือก
ตั้ง นะครับดังนั้นเนี่ย ผมจะให้เวลาท่านอีก
นิดเดียวแล้วผมอาจจะต้อง นะฮะไม่ให้ท่านพูดแล้ว ท่านยังมีเวลาสามนาทียี่สิบนาทีนะครับท่าน ท่านท่าน

เป็นอย่างสูงผมเนี่ยพยายามจะ

อะไรนะครับ
ไม่ต้องไปรบกวนพลตำรวจเอก ผมผมจะสรุปดีกว่าในเมื่อ ในเมื่อ

ทรงเกียรตินะฮะเป็น

ท่านประธานครับ ผมจะ

พักการเมืองทุกพัก
ในสภานี้ ทุกพรรคมีสิทธิ
อันชอบธรรม ที่จะไม่เห็นด้วยกับระบบสัต

ที่รัฐธรรมนูญของสชชใช้บังคับ
เพราะทุกพักในที่นี้ถูกผลกระทบ
แต่พรรคพลังประชารัฐนะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วย
กับระบบสัดส่วนสสพึงมีที่มีเนี่ย

ถ้าหากท่านยังพอมีสำนึกขั้นพื้นฐานอยู่บ้าง

เบ็ดเสร็จในเด็ดขาดในรัฐสภา
ก็เป็นสิทธิอันไม่ชอบธรรม

ผมพูดเพราะเป็นเหมือนกันนะครับท่านประธาน

ยังแพ้พักเพื่อไทยเขาอีก ก็อย่าไปแย่งเขาจัดรัฐบาลก็แล้วกัน
ให้มียางอายกันบ้าง ทางรัฐสภา ขอบพระคุณท่านประธาน
เป็นอย่างสูงที่อดทนฟังผมขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับจบแล้วนะครับ
ไม่ต้องนั่นนะครับ ต่อไปเชิญท่าน